คุณผู้ชมฮะความเดือดร้อนของพี่น้องชาวนานะฮะก็กำลังไปเกี่ยวข้าวอยู่
เอากระเป๋าเงินเก็บไว้ที่กระท่อมปลายนาซึ่งอยู่จากจุดที่เกี่ยวข้าวไม่ไกลแค่ร้อยเมตรเอง
ปรากฏว่ามีโจรแสบมาอาศัยจังหวะตรงนี้แหละคุณเข้าไปที่กระท่อมปลายนา
แล้วไปขโมยกระเป๋าของชาวนาซึ่งชาวนาเขาเก็บเงินไว้เป็นแสน
เพราะว่าจริงแล้วชาวนาเพิ่งจะขายข้าวหรือทำอะไรได้เนี่ยก็เก็บเงินไว้ตรงนี้เพื่อว่าจะเอาเงินไปต่อยอดไปทำทุนต่อ
ทีนี้ถูกโจรแสบขโมยไปหมดเงินเป็นแสนชาวนาสาบแช่งเลยแบบนี้
ขอให้หายวายวอดขอให้อะไรคุณนี่แหละฮะชิปหายวายวอดนะฮะ
เพราะว่าชาวนาเขาแค้นใจเหลือเกินเงินที่จะมาลงทุนทำกินทำนากันต่อนะครับ
โดยนางหนูหลิ่งอ่างชินอายุห้าสิบห้าปีเป็นผู้เสียหายนะฮะ
พร้อมกับสามีแล้วก็หลานชายของเธอพาผู้สิทธิ์ข่าวลงพื้นที่ครับ
บริเวณกระท่อมทุ่งนาอำเภอศรีชมพูจังหวัดขอนแก่น
จุดเกิดเหตุที่คนร้ายมาขโมยกระเป๋าไป
เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ
โดยก่อนเกิดเหตุเนี่ยนางหนูหลิ่งสามีแล้วก็หลานเนี่ยนะฮะ
กำลังปฏิบัติหน้าที่ในการจะไปเกี่ยวข้าวคุณนะครับ
เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงเกี่ยวข้าว
นางหนูหลิ่งเองก็เลยชวนสามีมานอนเฝ้านา
แล้วก็วันเสาร์นัดรถมาสีข้าวที่ทุ่งนาตรงนี้
เปิดประตูทางเข้าเอาไว้เพื่อรอรถมาสีข้าว
หลังจากนั้นเธอสามีแล้วก็หลานเนี่ยทานข้าวเช้ากันเสร็จนะครับ
ก็เลยไปที่ทุ่งนาห่างจากกระท่อมเนี่ย
ไปแค่ร้อยเมตรเท่านั้นเอง ทีนี้เอาสัมภาระไปไม่ได้คุณ ค่ะ
ก็วางกระเป๋าเรียงกันไว้ในกระท่อมนานี่แหละฮะ
จากนั้นก็ไปร่วมกันเก็บฟ่อนข้าวรอรถสีข้าว
ประมาณหนึ่งชั่วโมงก็ขึ้นมาพักที่กระท่อม
ถามหากระเป๋าถามหลานนะคือหลานชายถามก่อน
หลานชายถามหากระเป๋าบอกว่ากระเป๋าอยู่ไหนหาก็ไม่เจอ
นางหนูหลิงก็หากระเป๋าอยู่ไหนสามีของเธอก็หากระเป๋ามันอยู่ไหน
สงสัยกระเป๋าถูกคนร้ายเข้ามาเอาแล้วคุณ
แล้วในกระเป๋าเนี่ยมีธนบัตรฉบับละ หนึ่งพัน บาทนะครับ
ฉบับละหนึ่งร้อยบาทฉบับละยี่สิบบาทเธอจำได้บอกว่าคือมัด
หนังยางหนังกะติ๊กเอาไว้นะฮะรวมกันในกระเป๋ารวมเป็นหนึ่งแสนบาท
และมีสร้อยคอทองคำเส้นละสองบาทหนึ่งเส้นเส้นละหนึ่งสลึงอีกหนึ่งเส้น
เพราะถอดเก็บไว้ไงคุณลงไปเกี่ยวข้าวเลย
มันเอาไปไม่ได้มันคล้องคอไม่ได้เดี๋ยวมันตกมันหล่น
ก็เลยใส่กระเป๋าไว้รวมถึงมีเอกสารสำคัญหลายอย่าง
สวัสดิการแห่งรัฐด้วยนะครับทีนี้ฮะเมื่อแน่ใจว่ากระเป๋าหาย
ก็เลยให้หลานชายโทรศัพท์แจ้งตำรวจสพศรีชมพูทันทีนะครับ
นางหนูหลิ่งบอกว่าแค้นใจมากตอนนี้คือหมดตัวจริง
ต้องยืมเงินญาติมาใช้จ่ายแล้วนะฮะ ขอให้มันตีนแขนขาขาดกุละ ให้มัน ไปวอดมันเอาไปทั่วนี่ไก่มันเหมือดหลายก็ส่วนที่มันเอาของย้ายไป ให้มันเหมือดหลายก็เก้าก็มันเอาไปนี่ละ มันเอาทองไปสองบาทกว่าให้มันเหมือดห้าบาท
ยายหนูลิงบอกว่าหมดเลยเงินที่มีมาทั้งชีวิตเนี่ยนะครับ
เวรกรรมตามมันทันให้เอาข้าวของเงินทองเอามาคืน
เพราะเชื่อว่ามันยังคงใช้ไม่หมดหรอกนะฮะ
ขอให้มันดูข่าวยายบอกแบบนี้ขอมาดูข่าว
แล้วมันรับรู้ไว้นะว่าสาบแช่งอยู่นะครับ
นางหนูหลิ่งบอกว่าตัวเธอเองกับสามีเนี่ย
จริงเป็นคนประหยัดมากนะฮะทำมาหากินทุกอาชีพที่ได้เงิน
รับจ้างทำงานทุกชนิดรวมทั้งเก็บของเก่าขาย
แล้วก็รวบรวมเงินใส่กระเป๋าติดตัวไว้
เสร็จจากการเกี่ยวข้าวตัดอ้อยก็จะนำเงินไปฝากธนาคารหนึ่งครั้ง
เช่นนี้ติดต่อมาร่วมยี่สิบปีแล้ว
มีเงินซื้อที่นาทำนาปลูกอ้อยแล้วก็เลี้ยงดูลูกหลานนะครับ
ทีนี้นะฮะพอมันหมดไปแบบนี้เชื่อว่าเจ้าโจรเนี่ย
มันรู้จังหวะไงรู้จังหวะเวลาว่าตอนไหนที่เก็บเงินได้
และตอนไหนที่ทั้งครอบครัวลงไปเกี่ยวข้าว

ส่วนเรื่องของคดีนะครับตอนนี้ตำรวจสพศรีชมพูลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
แล้วก็จุดเกิดเหตุไม่มีใครเห็นตัวคนร้ายไม่มีกล้องวงจรปิด

ก็สืบสวนจากชาวบ้านที่อยู่ใกล้ที่เกิดเหตุ

ญาติพี่น้องและคนสนิทใกล้ชิดกับครอบครัวด้วยนะครับ
มันมีความคืบหน้าเกิดขึ้นเมื่อเช้าวันนี้นะครับตำรวจสภสีชมพู
ได้สอบปากคำนางหนูหลิ่งผู้เสียหาย
สามีแล้วก็หลานชายอีกครั้งนะฮะ

ต่างมีกระเป๋ากันคนละใบที่หายไปก็หายทั้งสามใบ
แล้วก็เงินสดทองอะไรที่อยู่ในกระเป๋า

นางหนูหลิ่งบอกว่าตอนนี้ต้องพึ่งศัยศาสตร์แล้วคุณ
ขอพึ่งศัยศาสตร์ด้วยการไปหาหมอดู
ให้ช่วยทำนายว่าจะได้เงินคืนมาหรือไม่

หมอดูบอกแบบนี้บอกว่าคนร้ายมาทำคนเดียว
เป็นชายสูงอายุรูปร่างตัวใหญ่ผิวคล้ำหน้าผากกว้าง
มันขโมยเอากระเป๋าเงินไปซ่อนไว้ในป่าลึก

แล้วก็อยู่ระหว่างทยอยเอาเงินออกมาใช้

ซึ่งเมื่อหมอดูทำนายรูปร่างลักษณะคนร้ายแล้วนะครับ
นางหนูริ่งบอกคิดออกเลยว่าเป็นใคร

ในการชี้ชัดว่าคนนี้มาเอาไปจริงหรือเปล่า
คุณยายหนูหลิงก็เลยไม่กล้าพูดไม่กล้าบอกว่าเป็นใครนะครับ
แต่ก็สงสัยในใจแล้วเพราะว่าร่างทรงบอกมาแบบนี้
ก็คิดภาพออกเลยมันน่าจะเป็นคนที่รู้จักเนี่ยนะฮะ
ตอนนี้มีการตั้งรางวัลนำจับ หนึ่งหมื่น บาท
คนที่ชี้เบาะแสแล้วก็ชี้ตัวคนร้าย
ให้ตำรวจสามารถจับกลุ่มได้แล้วก็นำมาดำเนินคดีนะครับ
แล้วก็คุณยายหนูริ่งก็เช้านี้คุณยายก็ยังสาบแช่ง
คนร้ายเหมือนเดิมแหละขอให้มีอันเป็นไป
ขอให้มันเอาเงินมาคืนขอนู่นอันนี้
มันชิบหายเลยเนี่ยนะฮะคุณยายก็ยังโกรธแค้นอยู่
เพราะว่ามันเป็นเงินของครอบครัวคุณต้องใช้ในการทำมาหากิน
ตอนนี้ตำรวจทุกภาคส่วนเลยนะตำรวจของภูทรจังหวัดขอนแก่น
ตำรวจภูทรภาคสี่ชุดสืบสวนลงพื้นที่หมดเลยนะฮะ
เห็นใจคุณยายนะคะ อ่า ใช่ครับ